ต้องตามว่าสถานการณ์มันจะเป็นยังไง
คนก็รอติดตามเรื่องนี้เยอะ
ฉะนั้นจะพยายามอัปเดตว่า
อีกสองวันที่เหลือเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น
ความคิดความเห็นทิศทางมันจะเป็นยังไง

เมื่อวานนี้จำได้ไหมครับที่บอกว่ากกต อาจจะรีบประชุม
เอาข้อเสนอของคณะกรรมการมาแล้วส่งสารรัฐธรรมนูล
ปรากฏว่า กกตเมื่อวานนี้ยังไม่มีมติยังไม่ได้ประชุมกันเรื่องนี้ครับ
ยังไม่ได้ประชุมกันเรื่องนี้กรกตยังไม่มีมติ
แต่ต้องลุ้นกันต่อ ลุ้นกันต่อเพราะว่าประธานกกตอิทธิพรบุญประคอง
ท่านบอกว่าจะนัดประชุมกันต่อวันที่สิบเอ็ดเอ้าก็วันนี้สิ
แล้วประชุมกันอีกทีหนึ่งวันที่สิบสามเอ้าวันเลือกนายกสิ
นักข่าวก็พยายามจะถามว่าที่ประชุมวันที่สิบสามเนี่ยมันเป็นกรณีพิเศษไหม
เพราะทุกทีนัดกันประชุมวัน จันทร์อังคาร เอาแล้วนี่ไปประชุมวันที่สิบสามด้วย
มันมีนัยยะอะไรหรือเปล่าคำตอบก็คือว่า ไม่มี
ไม่ใช่นัดพิเศษอะไร ฉะนั้นก็แปลว่า กกต มีมติส่งศาลรัฐธรรมนูญไม่ทัน
ไม่ทันวันที่จะมีโหวตเลือกนายกอันนี้ก็หมดไปเปราะหนึ่ง
ประการที่สอง ถึงจะพ้นไปตรงนี้
แต่ว่าไปดูว่าพรรคก้าวไกลเขามีปฏิกิริยาเรื่องนี้ยังไง
ก้าวไกลเขาคิดยังไงกับกทต.
นี่ ก้าวไกลค้านกกตเร่งคำร้องหุ้นสื่อ
ตั้งคำถามว่าองค์กรอิสระเป็นกลางหรือเปล่า
ที่ต้องคำถามก็คือทำไมเร่งรัดเกินเหตุ
อันนี้เขาเอามาจากข่าวเมื่อวาน
คนที่ตั้งคำถามนี้คือคุณชัยธวัฒน์ตุลาธน
เลขากกต เอาละผ่านไป
คุณพิธา เมื่อวานนี้ก็ยืนยันกับผู้สื่อข่าวว่า
เขายังไม่เคยถูกเรียกจากกกต.ไปชี้แจงข้อเท็จจริงแต่อย่างใด
แต่ว่าประเด็นนี้เนี่ยผมบอกไปแต่เมื่อวานแล้วว่า
กกต.เขาบอกว่า
จะเรียกผู้ถูกร้อง ไปให้ข้อเท็จจริงก็ได้

เพราะว่าคนที่ไปร้องเนี่ยเขามีหลักมีฐานอะไรต่ออะไรเยอะหมดแล้ว
ฉะนั้น เรียกมาก็ได้ไม่เรียกก็มาก็ได้ไม่ได้แปลกอะไร
เอาล่ะทีนี้ มาถึงดูท่าทีของสว
ล่าสุดเนี่ย ยังมีคำยืนยันไม่ได้หรอกครับ

ใครไม่ลงใครอะไรยังไง
เพราะอย่างที่บอกสถานการณ์อย่างนี้เนี่ย
เขาคิดยังไงเขาก็เก็บไว้ในใจ
เขาจะปรากฏออกมาให้เห็นชัดกันโน่นล่ะวันที่สิบสาม
คนที่ออกมาค้านก็หน้าเดิม
คนที่ออกมาสนับสนุนก็ส่วนใหญ่ก็เป็นหน้าเดิมๆ
รายใหม่ๆเนี่ย ยังไม่ชัดว่าจะเอายังไง

วันนี้มันกลับมีข่าวนี้มาครับ

แล้วหัวรองเขาบอกว่ามีเพียง ห้าถึงสิบ คนเท่านั้นที่ยืนยันโหวตให้คุณพิธา

ที่ลงมติไม่สนับสนุนคุณพิธา

งดออกเสียงก็คือไม่โหวตให้ไง
ไม่รู้ตัวเลขมาจากไหนตั้ง
ไปดูรายละเอียดเขาบอกแหล่งข่าวกล่าวว่า เป็นการเช็คเสียงกันเป็นการภายใน
คนนี้ลงให้ใครคนนี้ลงยังไงคนนี้ลงยังไงเช็คกันอย่างนั้น
แล้วแหล่งข่าวเป็นใครก็ไม่รู้ ใช่ตามนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้
อันนี้ก็ เป็นหัวข่าวที่สยองขวัญพอสมควรสำหรับคนที่เชียร์พรรคก้าวไกลและคุณพิธา
ว่า จะมีการงดออกเสียงตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
มันก็สวนกับคำยืนยันของคุณสิริกัญญา ตันสกุล
ที่ให้สัมภาษณ์บอกนักข่าวเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า ได้ครบแล้วเกินด้วยซ้ำไป
ต้องหาเผื่อไว้กลัวคนเปลี่ยนใจ ฉะนั้น เรื่องของสวยังต้องดูข้อ
เรื่องของจริงดูกันวันนั้น แต่ว่าเที่ยงวันนี้เนี่ย
อยากให้ฟังเหตุผล ของสว ที่สนับสนุน
และที่คัดค้าน เหมือนเดิมเลยครับ ตรรกะของคุณหมออำพลจินดาวัฒน์เนี่ย
น่าสนใจครับท่านเป็นสว คุณหมออำพลท่านบอกว่าสองปีที่ผ่านมา
ท่านมีความพยายามเสนอแก้ไขหน้าที่อำนาจนี้
หรืออำนาจที่เรียกว่าปิดสวิตช์สว
ท่านมองว่าสวไม่ควรมีหน้าที่และอำนาจเลือกนายก
เพราะไม่เป็นไปตามหลักประชาธิปไตยที่แท้จริง ควรเป็นหน้าที่และอำนาจของสว.
ที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรง มาจากสสที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรง
ซึ่งตนก็เห็นด้วย ดังนั้นทุกครั้งที่แก้ไขจึงโหวตเห็นด้วยให้ปิดสวิตช์สว
แต่เสียงสวเห็นด้วยไม่ถึงหนึ่งในสาม คือไม่ถึงแปดสิบสี่เสียง
คือเสียงสวส่วนใหญ่ ยังต้องการให้
ปิดสวิตช์สวตามจึงมาก็เลยสวก็มีอำนาจโหวตนายก
มาจนถึงทุกวันนี้ ถ้าจะอ้างปิดสวิตช์ตอนนี้ก็เท่ากับอ้างเพื่อไม่ทำ
หน้าที่ เท่ากับเป็นการขัดขวางผู้ที่เสนอชื่อเป็นรัฐมนตรี
นี่ ส่วนฝ่ายที่ออกโรงต้านอย่างต่อเนื่องและหนักแน่นมาก
ขู่แปดพัก สุดท้ายอาจถึงขั้น
ถูกยุบพัก มันอะไรกันล่ะเนี่ย
คือคุณเสรีท่านบอกอย่างนี้
อันนี้พูดก็เพราะว่า คิดว่ากกตยื่นถึงศาลรัฐธรรมนูญ
และศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยว่าให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สส
คุณเสรีก็เลยบอกว่าถ้าแปดพัก
หนุนเสนอชื่อ คนที่มีลักษณะต้องห้าม
จะกลายเป็นว่าทำขัดรัฐธรรมนูล
จะกลายเป็นการล้มล้างการปกครองหรือเปล่า
ขัดมาตราหนึ่งห้าเก้าไหม
สุดท้ายจะทำร้ายตัวคุณเองอาจจะไปไกลถึงขั้นยุบพรรคนี่

ฟังว่า คุณทิชานานคร บอกว่า
สวกลุ่มนี้ทำเกินหน้าที่ไปแล้ว
คุณจะไปตั้งกรรมธิการตรวจสอบเสือเถิบอะไร

ฉะนั้นนี่คือมุมมองที่ยกมาขยายความ
ในช่วงเวลาที่เหลืออีกสองวัน
แล้วก็มีข่าวนี้แพร่มออกมาด้วยครับ

เล็งเสนอเลื่อนโหวตออกไปก่อน

มาจากสวดิเลกฤทธิ์เจนครองธรรม
สวคนนี้เคยบอกว่าจะโหวตสนับสนุนคุณพิธา
แต่วันนี้มีข้อเสนอให้เลื่อนโหวตออกไปก่อน
คือรอให้สารวินิจฉัยคุณสมบัติ
ของคุณพิธาออกมาก่อน

แต่ว่าอย่าไปตื่นเต้นเพราะว่าคงไม่มีผลอะไรตามมา
ท่านประธานสภาท่านก็เดินหน้า

ทั้งหมดเนี่ยมาประมวลให้เห็นว่า
นี่เป็นความเคลื่อนไหว
อีกสองวันที่จะถึงวันที่สิบสาม
วันที่จะโหวตเลือกนายก
สุดท้ายขึ้นมาเราก็ต้องมาลุ้น

เราจะเคารพเสียงประชาชน
หรือเคารพหลักการในระบอบประชาธิปไตย
หรือจะเคารพความคิดความเห็นของคน

เราต้องเคารพต่อเสียงประชาชน

เขาก็เอาเสียงข้างมาก
คำถามตัวโตก็คือว่า

และความเห็นต่างทางการเมือง
ผมเองไม่ได้เลือกพักเก้าไกล

เราต้องยึดหลักการครับ

จะยึดอะไรอย่างที่ว่า

ที่บ้านเมืองมันเกิดความวุ่นวาย

แต่เรามุ่งจะยึดอำนาจ

ตัวเองมีอำนาจที่จะยึดได้

ถ้าเราไม่ยึดหลักการ